ภาพล่าสุดณขณะนี้เนี่ยนะครับ
เพื่อจะดูความเคลื่อนไหวในขณะนี้กันหน่อยนะฮะ

ที่กำลังมีความเคลื่อนไหวอยู่นะครับ

ภาพที่เห็นอยู่ณขณะนี้ครับคุณภาคภูมิครับ
ทางตำรวจควบคุมฝุงชนเนี่ย
หลังจากที่สามารถกระชับพื้นที่ตรงสามเหลี่ยมดินแดงได้แล้วเนี่ย
สักพักหนึ่งถูกตีกลับด้วยทางกลุ่มอาชีวะ
ที่ยังคงมีอารมณ์หลู่และยังไม่กลับนะครับ
ที่ยังคงอยู่บริเวณตรงแฟลต์ดินแดงตรงนั้นเนี่ย
มีการจุด ลูกประทัดคว่างลงมาทางตำรวจ

ทำให้ทางตำรวจนั้นต้องถอยร่นออกมา
และตอนนี้ทางตำรวจสวนกลับไปด้วยแก๊สน้ำตาที่เมื่อกี้มีการระดมยิงเข้าไป
สาเหตุที่กลุ่มมวลชนที่เป็นกลุ่มอาชีวะต้องย้อนกลับมาคุณภาคภูมิครับ
เพราะว่าทั้งหลายคนเนี่ยจอดรถจักรยานยนต์ไว้บริเวณตรงสามเหลี่ยมดินแดง
และต้องการที่จะกลับมาเอารถจักรยานยนต์ของตัวเอง
ทำให้ต้องมีการย้อนกลับมาแล้วก็มีการปะทะกันณตรงณขณะนี้ครับคุณภาคภูมิครับ
นี่นะครับตำรวจควบคุมฝุงชนกำลังตั้งแนวเพื่อที่จะตอบโต้กลับกับทางกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่นะตอนนี้
กับภาพที่ผมเห็นณขณะนี้นะครับคุณภาคภูมิครับ
ทางกลุ่มของตำรวจควบคุมฝุงชนเนี่ยมีการแบ่งกำลังกันอยู่ทั้งสองฝั่ง

ได้ยินเสียงนี่คือเสียงอะไรครับคุณภูริพัฒน์
เสียงที่ได้ยินอยู่ในขณะนี้เป็นเสียงของการยิงแก๊สน้ำตานะครับคุณภาคภูมิครับ
ยิงไปใส่กลุ่มของกลุ่มอาชีวะนะตอนนี้นะฮะ
ตอนนี้ต้องเรียกได้ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนั้นกลับบ้านไปแล้วนะครับกลับไปแล้ว
แต่กลุ่มที่ยังเหลือเนี่ยเป็นกลุ่มอาชีวะที่ต้องการเอากลับมาเอารถจักรยานยนต์ของตัวเอง
ที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงคุณภาคภูมิครับทำให้ทางตำรวจเนี่ยก็มีการตอบโต้กลับไปนั่นเองนะครับ
ณตอนนี้ก็ยังไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ตรงนี้ได้แต่กลุ่มมวลชนที่มาเนี่ยมีประมาณสิบถึงยี่สิบคนคุณภาคภูมิครับ
ซึ่งก็คาดว่าทางตำรวจนั้นเนี่ยจะกระชับพื้นที่ให้มากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะไม่ให้กลุ่มนั้นเนี่ยสามารถผลักดันเข้ามาได้นั่นเองครับ
ครับ คือโอ้โหนี่คือแสดงว่าจะเข้ามาเอามอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้นี่คือตำรวจก็ยังไม่ให้เข้าพื้นที่ว่าอย่างนั้นเถอะในตอนนี้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับยังไม่สามารถที่จะมาเอารถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ตรงสามเหลี่ยมดินแดงได้เพราะว่าทางตำรวจเนี่ยต้องการที่จะขนรถจักรยานยนต์พวกนี้ไปไว้ที่สโมสรตำรวจและถ้าหากว่าจะมาเอาเนี่ยต้องมีการกระบวนการสอบปากคำหรือมีการมารับเอาในภายหลังนั่นเองคุณภาคภูมิครับ

กันออกไปส่วนหนึ่งไปอยู่ที่แฟลต์ดินแดงตรงนั้นนะครับ
ทำให้ณตอนนี้พอเหตุการณ์สงบลงเนี่ย
ก็ต้องการที่จะย้อนกลับมาแล้วก็มีการปลาประทัด
แล้วก็มีการปลาขวดมาใส่ทางตำรวจนี่คุณภาคภูมิครับ
ทางตำรวจเนี่ยมีการเตรียมรถแต่ละคนเนี่ยก็นำกำลังกันขึ้นรถนะครับ
มีการเตรียมกำลังพากันขึ้นรถเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยัง
ถนนดินแดงที่จะมุ่งหน้าไปยังรัชดาพิเศษเนี่ยฮะ
ที่มีการประทะกันอยู่บริเวณจุดนั้นนั่นเองครับคุณภาคภูมิฮะ
ทีนี้ตำรวจกำลังจะไปต่อเลยฮะ ถูกต้องครับ
ตำรวจทั้งกลุ่มนี้กำลังจะไปต่อบริเวณจุดนั้นเพราะว่าตรงจุดนั้นเนี่ย
มีทางกลุ่มอาชีวะเนี่ยอยู่ประมาณสิบถึงยี่สิบคนที่ยังคงพยายามที่จะตอบโต้กับทางตำรวจอยู่บริเวณจุดนี้ครับ
เมื่อสักครู่เนี่ยตอนที่กลุ่มมวลชนอยู่บริเวณจุดนั้นคุณผู้ชมครับ
สังเกตเห็นว่ามีการ โยนขวดที่ บรรจุอะไรสักอย่างนะครับโยนข้ามมาแล้วมีการแตกกระจายกันเกิดขึ้น
ทำให้ทางตำรวจควบคุมฝุงชนนั้นต้องมีการล่าถอยออกมาด้วยเช่นเดียวกันครับ
ตอนนี้สถานการณ์เรียกได้ว่ายังไม่สามารถควบคุมได้เพราะก็ยังมีเสียงปืนเสียงประทัด
เสียงอะไรต่างต่างเกิดขึ้นอยู่เป็นระยะระยะครับและทางตำรวจนั้นก็จะมีการกระจายกำลังไป
เพื่อที่จะไปเสริมบริเวณจุดนั้นครับคุณภาคภูมิครับ คุณภูริพัฒน์คะช่วยจำแนกหน่อยได้ไหมคะ
เสียงที่ได้ยินปังปังเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเสียงของอะไรบ้างอะคะ
ตรงหน้าตรงจุดที่ผมยืนอยู่คือบริเวณใต้ทางด่วนดินแดงคุณรัชพรครับ
ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่เห็นว่าทางกลุ่มมวลชนนั้นขออภัยครับ
กลุ่มอาชีวะปลาอะไรใส่มาแต่เบื้องต้นเนี่ยทางตำรวจเนี่ยตอบโต้กลับด้วยกัน
ยิงแก๊สน้ำตากลับไปที่เป็นเสียงตู้มตู้มเมื่อสักครู่นะฮะ ซึ่งทางกลุ่มมวลชนเนี่ย
มีการโยนประทัดซึ่งประทัดเหมือนคล้ายลูกบอลนะฮะที่สร้างเสียงเสียงดังแต่ไม่มีอันตราย
คว่างใส่มาทางตำรวจและตำรวจเนี่ยก็พยายามที่จะตอบโต้กลับด้วยกัน
ขนกันขึ้นรถเพื่อที่จะไปเสริมกำลังบริเวณตรงแฟลต์ดินแดงตรงนั้นครับ
คุณรัชพรครับครับค่ะผมเห็นภาพตรงสะพานราชปารพ

สำหรับกลุ่มที่ขี่จักรยานยนต์อยู่แถวตีนสะพาน
แล้วก็กำลังรวมกลุ่มกันอยู่ตรงนี้เนี่ย
ถูกต้องครับทางถนนรัชปารถก็อีกส่วนหนึ่ง
แล้วก็ทางบริเวณแฟลต์ดินแดงก็มีอีกส่วนหนึ่ง

คุณคุณภูริพัฒน์ครับตอนที่ทางกลุ่ม ผู้ชุมนุม
ในส่วนของอาชีวะที่เขาจะมาเอาจักรยานยนต์คืนเนี่ย
เจ้าหน้าที่ได้แจ้งเตือนไหมฮะหรือว่าได้บอกไหมครับ
ว่าโอ้โหยังไงก็ไม่ให้หรอกยังไงก็ต้องไปตามขั้นตอน
เอาไปที่ สถานีตำรวจอะไรก่อนแล้วค่อยไปว่ากันตามคดี
หรือว่าเขาอยู่เขาก็แบบโอ้โหจะเข้ามา
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ได้ก็ได้กันออกไปเลยอะไรประมาณนี้ครับคือคือการ
คือการยึดรถจักรยานยนต์ของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
มีมาประมาณหนึ่งถึงสองวันแล้วครับคุณภาคภูมิครับ
ซึ่งแนวทางของตำรวจนั้นก็ชัดเจน
ก่อนหน้านี้มีการแถลงข่าวไปแล้วว่า
ถ้าหากอยากจะได้รถจักรยานยนต์คืนเนี่ย
ให้มารับได้ที่สโมสรขออภัยครับรับมาได้ที่สอนอดินแดง
ซึ่งสอนอดินแดงเนี่ยนำรถจักรยานยนต์ไปจอดไว้ที่สโมสรตำรวจ

ถ้าหากเป็นเยาวชนก็ต้องมีเยาวชน
ซึ่งถ้าหากว่ามีการเกี่ยวข้องกับการชุมนุม

ก็อยากที่จะมานำเอารถจักรยานตัวเองคืนไป
ไม่อยากที่จะไปโดนสอบปากคำที่สอนอดินแดงคุณภาคภูมิครับ
คือแม้ว่าจะมีแก๊สน้ำตาหรืออะไรยิงออกไปเนี่ย
แต่ว่าเขาก็ยังจะพยายามเข้ามาให้ได้นะขณะนี้ก็คือยังไม่ไม่แยกย้ายว่างั้นเถอะ

ว่าหน้างานไม่มีการเจรจากันใช่ไหมคะคุณภูริพัฒน์
หน้างานไม่มีการเจรจากันครับคุณรัชพรครับ
เพราะว่าทางแกนนำที่มาวันนี้ไม่มีแกนนำมานะฮะ
ต่างคนต่างมาทำให้ไม่มีการเจรจากับฝ่ายใดเกิดขึ้นเลยครับ ค่ะ
คุณภูริพัฒน์นะผมไม่แน่ใจว่าคุณภูริพัฒน์จะ
จะมองไปเห็นถึงบนสะพานรัชปารพหรือเปล่า
คือมีมอเตอร์ไซค์บางคันที่ขี่ขึ้นไปบนสะพานด้วย
แล้วด้านบนนี้เจ้าหน้าที่เขาอยู่ไหมฮะหรือว่ายังไงครับ
คือสะพานราชปารพจุดที่ผมเห็นคุณภาคภูมิครับ
ซึ่งซึ่งเป็นจุดที่ฝั่งที่จะมุ่งหน้ามาทางดินแดงเนี่ยฮะ
ยังยังไม่ปรากฏเห็นนะครับคุณภาคภูมิครับ
แต่บริเวณที่ผมเห็นเนี่ยเห็นรถของตำรวจที่อยู่บริเวณใต้สะพาน
ไฟวับวาบที่เห็นเนี่ยนะฮะอยู่บริเวณจุดนี้คุณภาคภูมิครับ
ซึ่งยังไม่สามารถรู้ได้ว่าพอข้ามไปฝั่งนู้นแล้ว
แสดงว่าฝั่งนี้น่าจะเป็นฝั่งตรงข้ามคุณภูริพัฒน์
ก็คือจะมีจักรยานยนต์อยู่หลายคันน่าจะสักยี่สิบคันสิบยี่สิบคันได้

แต่บนกลางสะพานก็เหมือนกับกลุ่มจักรยานยนต์เขาก็ขี่ขึ้นไปนะ
ใช่ค่ะคือฝั่งทางซ้ายนี่เป็นฝั่งทางที่คุณภูริพัฒน์อยู่
เป็นต้นทางนะคะเป็นต้นสะพานแต่ฝั่งขวาที่เราเห็นเนี่ย
คือปลายสะพานที่เห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์ขี่ย้อนขึ้นไปกอง

เยอะ ครับ นี่ฮะ เดี๋ยวก็ต้องดู สถานการณ์ กัน ต่อนะครับ ตรงนี้นี่ ครับกลุ่มมอเตอร์ไซค์ที่ เขาต้องการที่จะมาเอา
ตอนนี้ที่ต้องจับตากันต่อเนี่ยสถานการณ์น่าจะต้องดูต่อในส่วนไหนบ้างครับ

สถานการณ์ที่น่าจับตามองก็คือบริเวณสามเหลี่ยมดินแดง
ครับคุณภาคภูมิครับเพราะว่าอย่างไรก็แล้วแต่
เนี่ยกลุ่มอาชีวะเนี่ยก็จะต้องมีการมาเอารถจักรยานยนต์ของตัวเองให้ได้
คุณภาคภูมิครับ ครับ
ตอนนี้ด้านซ้ายมือของผมมีการเสริมกำลังตำรวจควบคุมฝุงชนตั้งแนว
มาเสริมบริเวณจุดนี้ด้วยคุณภาคภูมิครับเนี่ยนะครับ
มาณสักกี่นายได้อะคะประมาณด้วยสายตาเนี่ยค่ะ
ประมาณด้วยสายตาของผมในขณะนี้ตรงจุดนี้เนี่ยฮะ
ประมาณหนึ่งกองร้อยส่วนบริเวณด้านหลังของผมเนี่ย
อีกประมาณหนึ่งกองร้อยที่เสริมกำลังอยู่บริเวณจุดนี้ซึ่งมีการกระจายกำลัง
โดยการขึ้นรถกระบะอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้นะครับ
ประมาณหนึ่งถึงสองกองร้อยใช้รถกระบะประมาณยี่สิบถึงสามสิบคัน
พากันไปบริเวณตรงแฟลต์ดินแดงตรงนั้นเพื่อที่จะไปรักษาสถานการณ์ตรงนั้นไปด้วยครับ
อันนี้คือสำหรับกลุ่มผู้ชุมนุมที่ยังอยู่ตรงจุดนั้นประมาณ สิบถึงยี่สิบ คนเหรอคะ

ถูกต้องครับคุณรัชพรครับไปกันค่อนข้างพอสมควรครับ
ทำให้ตรงจุดนี้เนี่ยต้องมีการเสริมกำลังจากตำรวจที่อยู่บริเวณถนนวิภาวดี
เข้ามาบริเวณตรงสามเหลี่ยมดินแดงเพื่อที่จะรักษาพื้นที่ไว้
ไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยสามารถเข้ามาอีกได้ครับ
เห็นตอนนี้เจ้าหน้าที่เริ่มมีการเหมือนกระชับพื้นที่เข้าไปอีกใช่ไหมคะคุณภูริพัฒน์
ถูกต้องครับกระชับพื้นที่โดยการที่จะตั้งแถวตั้งแนวบริเวณดินแดง
เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปทางอนุสวรีชัยสมรภูมินั่นเองครับ
คุณรัชพรครับเนี่ยภาพที่เห็นนี้นะครับตำรวจประมาณหนึ่งกองร้อย
ที่จะพากันกระจายกำลังไปบริเวณจุดนั้นนะครับ
สังเกตได้ก็เหมือนที่คุณภูริพัฒน์บอกตั้งแต่ตอนแรก
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยจะให้สื่อมวลชนมาอยู่หลังแนวกั้น
หลังแนวของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับคุณภูริพัฒน์
ถูกต้องครับก่อนหน้านี้สื่อมวลชนกระจายกำลังกันอยู่
ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าของแนวกลุ่มผู้ชุมนุม
ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังของกลุ่มทางตำรวจ
พอมีการกระชับพื้นที่เข้ามาบริเวณตรงสามเหลี่ยมดินแดงเสร็จแล้วเนี่ย
ตำรวจมีการระดมยิงกระสุนยางและแก๊สน้ำตาเข้ามา
ทางตำรวจมีการประกาศให้สื่อมวลชนที่อยู่บริเวณตรงสามเหลี่ยมดินแดง
ให้ไปรวมกันตรงจุดเดียวฝั่งซ้ายมือ
ที่จะมุ่งหน้าไปยังถนนวิภาวดีรังสิต
เพื่อที่จะสามารถควบคุมสถานการณ์ตรงสามเหลี่ยมดินแดงได้

แล้วก็ไม่อนุญาตให้ไปอยู่กระจายกันอยู่โดยรอบ
เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายจากการสลายการชุมนุมในวันนี้ได้นั่นเอง

ครับ ตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นจุดเปราะบางทุกครั้งของการชุมนุม

ที่ค่ายทหารรหนึ่งที่ถนนวิภาวดีรังสิตเนี่ย
ถ้าไปรวมกันที่อนุสวรีชัยสมรภูมิยังไงก็ต้องผ่านตรงนี้

นี่นะฮะซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ย
ถ้าดูจากการติดตามทำข่าวการชุมนุม
มาหลายครั้งหลายหนเนี่ยครับในช่วงเวลานี้คุณภูริพัฒน์
แสดงว่าเจ้าหน้าที่ไม่ให้ผ่านตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
แต่ไม่รู้ไม่ทราบด้วยสาเหตุใดตอนนี้มีการปล่อยรถให้ประชาชนทั่วไป
ที่มาจากถนนวิภาวังศิษย์ที่จะมุ่งหน้ามาสามเหลี่ยมดินแดง

ไม่สามารถที่จะออกไปไหนได้เพราะว่าเป็นการปิดถนนแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์คุณภาคภูมิครับ
ทำให้ทางรถของประชาชนทั่วไปเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะใช้เส้นทางไหน
ก็ต้องเลี้ยวกลับไปเหมือนเดิมครับคุณภาคภูมิครับ
เหมือนที่เหมือนที่มีบางคันที่กล้องเราถ่ายมานี่
ครู่นี้วิ่งผ่านหน้ากล้องไปก็คือเลี้ยวเข้ามา
คงจะเลี้ยวเข้ามาแล้วแต่ว่ามันไปต่อไม่ได้

ถ้าเกิดว่าตอนนี้การจราจรตรงสาม ถูกต้องครับอย่าง
ถูกต้องครับพอเข้ามาแล้วเนี่ยก็วนออกกลับไปเหมือนเดิม
จะมุ่งหน้าดินแดงเนี่ยมีการปล่อยรถเข้ามา

บางคันก็วนกลับอีกบางคันก็พยายามถอย
คือแต่ละคนก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนเพราะว่ายังไม่รู้
เหมือนกันว่าเส้นถนนเส้นไหนปิดบ้างคุณภาคภูมิครับ
ทำให้แต่ละคันก็เนี่ยอย่างลักษณะนี้ก็ต้องวนออกไปแบบนี้นะครับคุณภาคภูมิครับ
คือบนสะพานเราเรายังเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ในการคุมพื้นที่อยู่นะฮะ
ค่ะบนสะพานที่ว่านี่คือทางด่วนนะคะทางด่วนที่วิ่งที่วิ่งมาจะลงทางดินแดงเนี่ย

เจ้าหน้าที่นะคะอยู่บนทางด่วนนะคะ

แล้วก็มาถึงแถวสามเหลี่ยมดินแดงเนี่ย

ทำให้เขาต้องมาหลบกันอยู่ใต้สะพานใช่ไหมฮะ ในช่วงเวลานั้น แล้วก็เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่เข้าไปคุมพื้นที่พอดีเลยถูกต้องครับ ถูกต้องครับ

ซึ่งแก่นำเนี่ยประกาศยุติการชุมนุมไปแล้วนะครับ
แล้วก็มวลชนส่วนใหญ่เนี่ยกลับไปแล้ว
แต่บริเวณด้านใต้ของทางด่วน
ส่วนที่มันหลบฝนอยู่บริเวณจุดนี้
ภายหลังจากนั้นเนี่ยภายหลังจากที่ฝนตกมาอย่างหนักเลยนะครับ
คุมฝุงชนก็เริ่มกระจายกำลังกันเข้ามา

มีการระดมยิงแก๊สน้ำตาเข้ามา

หลบฝนอยู่ต้องแตกกระจายไป

วสะพาน

ตอนนี้ผมอยู่คนตอนนี้ผมอยู่คนละฝั่ง
อยู่บริเวณจุดนั้นคุณภาคภูมิครับ
จุดผมเนี่ยมีแต่ทางตำรวจอยู่ที่ยังคงรักษาแนวอยู่บริเวณจุดนี้คุณภาคภูมิครับ
อ่าได้ครับเดี๋ยวช่วงนี้ขอบคุณคุณภูริพัฒน์ก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูตรงจุดสะพานรัชปารพตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะ นี่นะครับเห็นไหมฮะเพราะว่า บนสะพานนี่คือเจ้าหน้าที่
ใช่ค่ะเพราะว่าจะเห็นว่าถือโล่อยู่นะคะแต่ว่าอยู่กันไม่ได้เยอะมากตั้งแนวหน้ากระดานอยู่
ส่วนด้านล่างตรงตีนสะพานเนี่ยเป็นกลุ่มผู้ชุมนุมเมื่อสักครู่ที่เราเห็นเป็นเหมือนแสงไฟเหมือนมีการโยนพลุ
ครับ คือเราเห็นตอนแรกจะเห็นว่าทีแรกเนี่ยเหมือนกับว่าเขาอยู่ที่ตีนสะพาน
ใช่แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งขี่จักรยานยนต์ขึ้นไป
ทีแรกก็ยังคิดว่าเจ้าหน้าที่น่าจะอยู่บนสะพานแต่ทำไมขี่จักรยานยนต์ขึ้นไปค่ะ
สรุปเนี่ยเจ้าหน้าที่คงพยายามจะขอคืนพื้นที่เข้ามา

คือเจ้าหน้าที่ที่ถือโล่เนี่ยคือมายืนเรียงหน้ากระดานแล้วก็ย่อตัวนั่งลงแล้ว
ขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมข้างล่างก็ดูเหมือนจะยังมีการชูไม้ชูมือแล้วก็จุดพลุอย่างต่อเนื่องเหมือนกันค่ะ

นี่เสียงนะฮะเดี๋ยวลองฟังเสียงตรงนี้ว่าคือเสียงอะไร

จะเป็นแก๊สน้ำตาจากฝั่งเจ้าหน้าที่ถ้าควันขึ้นขนาดนี้นะคะ
นี่มีเสียงปั้งออกมาใช่ไหม
กลุ่มผู้ชุมนุมก็ค่อยถอยร่นมานะคะ
จะอยู่เป็นกลุ่มก้อนตรงนี้อยู่ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะ

อยู่พักใหญ่แล้วนะคะตรงนี้ยังไม่ไม่มีการสลายตัวกันไปไหน
แม้ว่าความเคลื่อนไหวตรงสามเหลี่ยมดินแดงที่เจ้าหน้าที่
ไปยึดคืนพื้นที่ไปเคลียร์พื้นที่ตรงนั้น
เขาก็จะแยกย้ายแตกสลายกันไปพอสมควร
แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้เลย

จากเจ้าหน้าที่มาบางส่วนแล้วแต่ว่า
อาจจะมีการถอยร่นลงมาให้พ้นจากแนวควัน
แต่ก็ยังคงเนี่ยค่ะรวมตัวกันอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ

ใช่ค่ะ เป็นเสียงเสียงดังปั้งแหละแต่ก็ไม่รู้แหละว่ามาจากฝั่งไหนยังไง
และเป็นการใช้อุปกรณ์อะไร
ถ้าข้ามสะพานตรงนี้ข้ามไป ฝั่งตรงข้ามได้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมดินแดง
ใช่ค่ะซึ่งตรงนั้นตำรวจอยู่กันประมาณสองกองร้อยได้
ครับ ที่เริ่มมีการกระจายกำลังใหม่ที่คุณภูริพัฒน์บอกอะนะคะ
แต่ณตอนนี้รู้สึกว่าตำรวจจะยังตรึงกำลังกันอยู่แค่บริเวณ
กลางสะพานค่อนลงมาทางตีนสะพานฝั่ง
คือดูตรงนี้ก็อาจจะพยายามไม่ให้ข้ามสะพานขึ้นไป
ไหมฮะแล้วก็มาตรึงกำลังเอาไว้ตรงนี้แล้วค่อยลุกคืบเข้าไปอีกทีหนึ่ง
มีแท่งบารีเออร์สีส้มอยู่ตรงตีนสะพานนั่นเห็นไหม
ใช่ค่ะจริงถ้าจะเห็นหลังแนวของเจ้าหน้าที่
มีไฟรถยนต์อยู่ด้วยแต่ไม่แน่ใจนะว่าเป็นรถของกลุ่มเจ้าหน้าที่

มีกลุ่มควันเพิ่มเข้ามาอีกนะฮะ

อ่า
แต่ดูเหมือนกลุ่มผู้ชุมนุมก็ค่อยถอยร่นลงมาทีละนิดทีละนิดแล้วอะนะคะ
อาจจะหนีเรื่องของฟงของควันแก๊สน้ำตาอะไรพวกนี้หรือเปล่า
อืม
คนก็เนี่ยชาวโม่งชาวบ้านแถวนั้นก็ก็ยังมีที่
ต้องถอยรถขับรถออกกันก็มีแล้ว
ใช่ค่ะนี่ค่ะเจ้าหน้าที่เริ่มเดินกระชับพื้นที่เพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะเนี่ย
จากที่อยู่กลางสะพานตอนนี้เดินลงมาถึงตีนสะพานแล้วอะค่ะ

นี่ระยะห่างระหว่างกลุ่มเจ้าหน้าที่กับผู้ชุมนุมเนี่ย
เมตรเองนะคะค่อนข้างใกล้มากเลยเนี่ยค่ะ
ผู้ชุมนุมก็เริ่มขี่จักรยานยนต์ถอยหนีแล้ว
แล้วมีเจ้าหน้าที่อยู่ข้างล่างคุณผู้ชมทางฝั่งซ้ายเห็นไหมคะ
ตรงนั้นอีกน่าจะประมาณชุดใหญ่เลยเหมือนกันนะคะ
ที่เดินกระชับพื้นที่เข้ามานอกจากบนสะพาน

ค่ะ แสงไฟนี่เป็นฝั่งเจ้าหน้าที่ใช่ไหมคะ
จากฝั่งเจ้าหน้าที่ครับที่เข้ามาทางด้านนี้
ตอนนี้เหมือนค่อยขอคืนพื้นที่

นี่คือสถานการณ์ล่าสุดตรงจุดสะพานราชปารพนะฮะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามเคลียร์พื้นที่ขอคืนพื้นที่เข้ามา

รถของสื่อมวลชนเองก็ต้องถอยร่นตามออกมาด้วยเหมือนกัน

ตามการทำงานของเจ้าหน้าที่ในช่วงเวลานี้นะครับ

เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเราเกาะติดให้เหมือนเดิมแล้วกันนะฮะ